คุณผู้ชมเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาประมาณสักตีสี่อะค่ะ
มีอุบัติเหตุนะคะผู้ชายคนนึงขี่รถบิ๊กไบท์
แล้วก็ไปชนกับราวสะพานต่างระดับเอกชัยจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วคนที่ขี่รถบิ๊กไบท์ตกลงไปบนถนนพระรามสอง

ผู้เสียชีวิตยังอายุสักไม่เกินสามสิบอะยี่สิบห้าถึงสามสิบเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเช้ามืดนะคะช่วงตีสี่
พันธุ์ตำรวจโทสุพนัทพุ่มน้อย
หัวหน้าพนักงานสอบสวนสพย่อยบางน้ำจืดจังหวัดสมุทรสาคร
ได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์
ชนราวสะพานต่างระดับเอกชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
แล้วคนขับตกลงไปบนถนนพระรามสองแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
คือจุดที่ตกลงไปเนี่ยค่ะมันจะเป็นช่องระหว่างทางด่วน
ถนนพระรามสองขาเข้ากรุงเทพ
อยู่ใกล้กับหน่วยบริการตำรวจทางหลวงสมุทรสาครด้วยนะคะ
ผู้เสียชีวิตอายุสักประมาณไม่เกินสามสิบอะค่ะ
ใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีดำใส่กางเกงยีนใส่หมวกกันน็อก
นอนหงายเลือดไหลนองพื้นนะคะ
คือสภาพคือท้องแตกไส้ทะลักเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่เจอเอกสารอะไรนะก็เลยไม่รู้ชื่อของผู้ชายคนนี้นะคะ
บนสะพานต่างระดับเอกชัยฝั่งถนนบางบอนมุ่งหน้าจังหวัดสมุทรสาคร
พบว่าจุดที่ราวสะพานชำรุดนะคะเป็นช่องโหวอยู่สักประมาณเมตรหนึ่ง
แล้วตรงเนี้ยมีคราบเลือดติดอยู่เยอะเลยห่างออกไปสักสามสิบเมตร
ก็เจอรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ฮอนด้านะคะสีดำคันนี้ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
คว่ำอยู่ที่รถก็ไม่มีเอกสารอะไรด้วยเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบบนสะพานต่างระดับเพื่อหาร่องรอยการเฉียวชนนะคะ
แต่ก็ยังไม่เจอร่องรอยอะไรที่ชัดเจนแล้วจุดตรงนี้บังเอิญไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย
ตำรวจคาดว่าผู้เสียชีวิตน่าจะขี่มาด้วยความเร็ว
แล้วเสียหลักล้มลงหรืออาจจะถูกรถคันอื่นเฉียวชน
ตรงจุดที่ราวสะพานชำรุดพอดีแต่ที่โชคร้ายก็คือร่างของผู้เสียชีวิต
กระแทกกับราวเหล็กที่มันชำรุดนะคะก็เลยตกลงไปในช่องกลาง
ระหว่างสะพานต่างระดับขาเข้ากับขาออกสมุทรสาครบางบ่อนมันมีช่องอยู่ตรงนั้น
แล้วก็เลยร่วงตกลงไปกระแทกพื้นถนนพระรามสองจนทำให้เสียชีวิตนะคะ
ล่าสุดตำรวจส่งศพไปสถาบันนิติเวชเพื่อชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
และพิสูจน์อัตลักษณ์ของผู้เสียชีวิตเพื่อจะได้รู้นะคะว่าผู้เสียชีวิตเป็นใคร
หลังจากนี้จะได้ติดต่อญาติให้มารับศพนำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ